อยากให้คุณผู้ชมช่วยดูอาการของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
เธอเป็นหญิงสาวชาวกัมพูชาอายุยี่สิบเก้านะคะ
เธออยู่ที่จังหวัดชนบุรีครับเธอมีอาการโวยวาย
พูดจาไม่ค่อยจะรู้เรื่อง แล้วก็บอกว่าเหมือนกับตัวเองเป็นพญานาค อืม
พญานาคแล้วก็ทำท่าคล้ายกับงูเลื้อยอะค่ะ
แต่ยืนนะแล้วก็ทำท่าเหมือนเป็นงูเลย
เขาว่ากันว่าเป็นผีกัมพูชาเข้าสิงไม่ใช่ผีไทยด้วยค่ะ
เพราะเวลาเธอพูดเนี่ยเป็นภาษากัมพูชาครับ
แล้วเหมือนกับว่าผีกัมพูชาเนี่ยมาเข้าสิงหลายรอบมาก
อยากจะมาใบ้หวย อยากจะมาให้เลขเนี่ยงวดสิบหกธันวาคมเนี่ย จริง ใบ้หวย เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูอาการของเธอกันก่อนค่ะ
เขาไม่รู้ตัวเขาหรอกเขา
เคลูกไม่ไปไม่ไปไม่ไปเป็นไรเป็นไร ออกแล้วออกแล้ว

ขอแอมโมเนียหน่อยมีแอมโมเนียเอา เอายาดมก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องละไม่ต้องละรู้ตัวละ ไปไป ยาดม

พอฟื้นแล้วเป็นอีกคนนึงเลยยิ้มแย้มแต่ตอนอาการแปลกเป็นแบบนี้
อยู่ดีดีก็หายใช่นางรัตนาซอยอายุยี่สิบเก้าค่ะเป็นชาวกัมพูชานะคะ
อาการอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วค่ะแล้วคนที่ไปประคองคือสามีเธอนะ
ก็ไปประคองด้วยความเป็นห่วงเธออยู่ที่ตำบลนาป่าที่ชนบุรีนะคะ
คือนางรัตนาเนี่ยเหมือนกับจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องร้องเสียงดังกระโดดไปมา
ทำท่าคล้ายกับพญานาค ก็พรมน้ำมนต์อะไรไปทั่วห้องเลย ครับ
แต่สิ่งที่เธอพูดออกมาเป็นภาษากัมพูชานะคะ
แล้วอย่างที่เห็นล่ะค่ะก็เป็นลมสลบไปมีสติขึ้นมาเนี่ย
เธอยืนทำหน้าแบบนี้ นี่ นี่นี่นี่
กระโดดไปมาทำท่าแบบนี้

ใช่พอหายนี่คือแบบยิ้มเลยฟื้นขึ้นมาคือยิ้มเลย

เพราะเธอถูกผีกัมพูชาเข้าเข้าออกออกแบบนี้
กัมพูชาที่มาเข้าสิงร่างเธออยากจะมาให้เลข

งวดวันที่สิบหกธันวาคมนี้แหละ

บอกว่าโอ้ยสงสัยต้องถูกรางวัลที่หนึ่งกันแน่เลย
ตอนนี้ตอนนี้ตัวเองน่ะชื่ออะไร

ซอยน่ะอยากได้ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง อยากได้

เป็นนางฟ้า

แต่ไม่เป็นไรเอาอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทีมข่าวของเราไปตรวจสอบให้นิดนึง

แต่เช้าวันนี้ไม่มีคนอยู่ปิดเงียบค่ะ

นางสมรอายุห้าสิบเอ็ดนะคะ

แหมก็ต้องไปถ่ายบ้านห้องเลขที่เนาะ
ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวกัมพูชาค่ะเพิ่งมาอยู่นะคะตอนแรกก็ไม่ได้มีอาการแบบนี้
แต่หลังมีอาการอย่างที่เห็นในคลิปแหละหลุดเบลอพูดไม่รู้เรื่อง
เพื่อนบ้านบอกว่าส่วนตัวนะความเห็นส่วนตัวนะครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเคยดื่มเหล้าเยอะมากจนมีอาการทางสมองหรือเปล่า
เพราะว่าได้ข้อมูลมาแบบนี้ สามีก็พาไปหาหมอนะคะที่โรงพยาบาลชนบุรีค่ะ
ตอนแรกเขาก็ดีนะ อยู่ไปอยู่มาก็ว่า เป็นเหมือนอาการผีเข้า เออ ไม่รู้เรื่องอะ คือว่าจำอะไรไม่ได้ เดินเบลอเหมือนคนอะไรเงี้ย ซึ่งจำ อืม
ความอะไรไม่ได้เหมือนก่อนอะ เหมือนคนประสาท ส่วนตัวมีความเชื่อไหมเชื่อเรื่องผี ฉันก็ไม่เชื่อนะ ฉันว่าเป็นที่สมองมากกว่า เพื่อนบ้านคนนี้บอกไม่ใช่ผีหรอกเป็นที่สมอง
แต่เพื่อนบ้านอีกคนบอกผี ฉันว่าผีผีแน่ผีกัมพูชา
เพราะว่าสาวกัมพูชารายนี้ไปรับของเขมรมาบูชาแล้วไม่ได้เส้นไหว้เลี้ยงเขา
ก็เลยมีอาการแบบนี้และที่เธอเชื่อมากเนี่ยนะว่าเป็นผีเนี่ยนะ
เพราะเธอเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวมาก่อนเคยโดนของเขม่นมาแล้ว
แล้วอาการแบบนี้เลยอาการเหมือนกันเป๊ะเลย
เขารู้เพราะว่าเขาเลี้ยงทุก
ปี เพราะพี่อยู่นี่ต้องเป็น
สี่สิบห้าปีแล้วเพราะว่าคัน

เขาทุกปี ของเขมรเขา
นี่แหละ อืมเราก็ไม่รู้ว่า

ใช่เพราะว่าพี่เคยโดนมา
พี่เลยรู้ว่าโดนของแน่ ระหว่าง

พอดีครับสามีบอกว่า

นี้เลยจริงจริงสามีก็เลย

ดูหน่อย มีของที่ภรรยาตั้ง นี่
บูชาเอาไว้จริงครับส่วน

อะไรต่างในห้องค่ะ

พยาบาลแล้วไม่ดีขึ้น

ผู้ชมคะ แหมหมอปลา ใครฮะ

อาจจะโดนผีเข้าหรืออาจจะของ

อะไรมาไปรับอะไรมาหรือเปล่า ถามมันก็พูด

อะไรถามมันก็เออว่า

นึงว่าโดนของอะไรอย่างนี้

พูดอย่างสองอย่างคนใส่ของ
มันได้
พูดหนึ่งก็โดนผีเข้า

เป็นอีกทีเดี๋ยวผมจะสื่อสอนทาง
ปลาอีกทีครับเพราะตอนนี้อยู่โรง
อะก็จริงก็แล้ว

รอผลจากคุณหมอเราคุยกับหมอ

ผีเข้าจริงหรือเปล่า อืม

ผีครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมัน
ไม่ใช่ผีเข้าแต่มันคือ
ผีที่เกิดจากความ
ยดที่มันสะสมเมื่อ
ยดมากก็นอนไม่หลับพอนอน

ก็ error แนะนำครับ
ไปหาหมอโรงพยาบาลครับ

ผีนะฮะเคสนี้ครับ อ่าหมอ

เรียบร้อยแล้วค่ะนะท่านผู้ชมครับ